หีบไปเมื่อตอนห้าโมงเย็นที่ผ่านมานะครับ
การเลือกตั้งล่วงหน้าสำหรับปีนี้
ที่ทุกคนเฝ้ารอคอยกันมานะครับ
ที่กรุงเทพมหานครหน่วยเลือกตั้งล่วงหน้า
ของมหาวิทยาลัยรามคำแหงหัวหมาก
มีคนลงทะเบียนเอาไว้มากที่สุดเลยนะฮะ

ในหน่วยเลือกตั้งกลางในพื้นที่กรุงเทพเนี่ย

ที่นี่คนแห่มาลงทะเบียนมากที่สุด

ทันทีที่เปิดหีบครับแปดโมงเช้า
มีประชาชนที่มาใช้สิทธิ์กันแต่เช้าเลย

เจ้าหน้าที่ก็จะคอยประชาสัมพันธ์ให้ตรวจสอบรายชื่อ

ก่อนจะไปเข้าคิวเพื่อเข้าไปใช้สิทธิ์ในคูหานั่นเองครับ
ส่วนที่หน่วยเลือกตั้งศูนย์การค้าสยามภารกรนะคะ
ก็มีคนลงทะเบียน สี่หมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบห้า คน
ก็เรียกว่ามากเป็นอันดับที่สองรองจากรามคำแหงเลยค่ะ

ก็แห่ไปใช้สิทธิ์กันตั้งแต่เช้า
ทุกอย่างก็ถือว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
แม้ว่าจะมีเรื่องของสถานที่ที่แหม่มันเป็นย่านใจกลางเมือง
คนก็พลุกพลาดหน่อยแถมเป็นวันหยุดด้วยไง
ใช่ครับ รถก็อาจจะติดนิดนึงแต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคให้คนมาเลือกตั้งกันนะคะ
ส่วนที่หน่วยเลือกตั้งศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นนะฮะหรือว่าศูนย์กีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง
มีคนลงทะเบียนไว้ สองหมื่นห้าพันสามร้อยแปดสิบห้า คน
หลายคนก็มาใช้สิทธิ์กันแต่เช้าเลยครับ
จุดนี้ความได้เปรียบคือเป็นห้องแอร์
คือมีทีมข่าวของเราไปเลือกตั้งล่วงหน้าที่นี่เหมือนกัน
เขาบอกว่าที่เนี่ยเขาเจอคือเร็ว แอร์เย็น แล้วก็ทุกอย่างเรียบร้อยดี อา

เนี่ยฮะไม่ได้เจอปัญหาอะไรต่างสักเท่าไหร่นะครับ
ประชาชนก็เลยจะค่อนข้างสะดวกสบายนิดนึง
มีเครื่องดื่มชูกำลังแจกฟรีคลายร้อนให้อีกด้วย โอ้
แสดงว่าแต่ละหน่วยเขาก็จะต้องมีงบในการจัดการดูแลใช่ไหม
ใช่ค่ะไปดูที่บางนากันหน่อยนะคะ
สำนักงานเขตบางนาจุดนี้คนมาใช้สิทธิ์แน่นเลยเหมือนกัน

คือเจ้าหน้าที่เขตเขาทยอยเอาน้ำหวานค่ะ
ที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงแจกเครื่องดื่มชูกำลังเนาะ
อันนี้แจกน้ำหวานคลายร้อนกันหน่อยค่ะ
เอามาให้ประชาชนที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า
ก็แหมบางคนน้ำตาลตกไงอากาศมันร้อน
ก็เรียกว่าแหมคลายร้อนแล้วก็เติมพลังได้พอสมควรเลยนะคะ

ที่บริเวณโดมสนามฟุตบอลและใต้อาคารโรงเรียนสิงห์สมุทร

จุดนี้คนที่มาใช้สิทธิ์ส่วนใหญ่เป็นกำลังพลของกองทัพเรือ

ยังอยู่ในโซนภาคตะวันออกขยับไปที่ระยองครับ
เขตเลือกตั้งที่สี่โรงเรียนอนุบาลนานาชาติตากศิลป์บ้านค่าย

คนลงทะเบียนใช้สิทธิ์ หนึ่งหมื่นแปดพัน คน

รถติดยาวเหยียดเลย
นี่นู่นท้ายแถวอยู่นู่นสุดท้ายทำยังไงครับ
บางคนคือยอมลงจากรถแล้วเดินกางร่มไปเลือกตั้ง
บางคนยอมจอดไกลแล้วยอมเดินเท้ามาฮะ
แม้จะไกลเป็นกิโลก็ตามก็ไม่หวั่น

บางคนก็มาพร้อมกับร่มนู่นคุณพี่ท่านนั้นกางร่มมาเลย
นี่คือบรรยากาศที่โซนภาคตะวันออกนะครับ
เราไปดูปัญหากับอุปสรรคที่เจอกันหน่อยดีไหมคะ
ที่ราบรื่นเนี่ยมันก็ดีแหละแต่ไอ้ที่มันมีปัญหาก็มีเหมือนกันหลัก
หลักแน่นอนวันนี้อากาศร้อนมากจริง
คือปกติไม่ใช่ไม่ร้อนนะปกติก็ร้อนอยู่แล้ว

ใช่แล้วคนเยอะสถานที่แออัด
อย่างที่ห้วยขวางอะค่ะคนเป็นลมเป็นสิบเลยนะคิง

พอคนแออัดเยอะปุ๊บก็มีคนเป็นลม
ผู้สูงอายุบางท่านก็ไม่ค่อยได้รับความสะดวก

ส่วนหน่วยเลือกตั้งอื่นก็มีปัญหาคนเป็นลมเหมือนกัน
ส่วนใหญ่จะเป็นหน่วยที่อยู่กลางแจ้ง
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องแก้ปัญหาด้วยการให้กรทมเนี่ย

แอมโมเนียเอาไว้ให้กับคนที่มารอคิวใช้สิทธิ์
ส่วนประเด็นเรื่องการตรวจสอบรายชื่อนะคะ

ก็ในอินเทอร์เน็ตมีทำไมหน้าหน่วยไม่มีชื่อเขาล่ะ

บอร์ดแรกเช็คว่าเราอยู่ลำดับที่เท่าไหร่เขตไหน

สสเขตพักนี้เขาเลขอะไรเบอร์อะไร
ปรากฏว่ารายชื่อและรูปมันไม่ครบ
บางคนเจ้าหน้าที่เขียนเลขเขตเลือกตั้งผิดในกระดาษเอาเหมือนที่ปฐุมใช่ไหม

บางคนบอกบัตรเลือกตั้งสองใบมันยังไม่ค่อยสบายใจ
เพราะอย่างที่เรารู้กันว่าบัตรเลือกตั้งสอสอเขตสีม่วงเนี่ย
มันจะมีแค่ตัวเลขตัวเลขอย่างเดียวเลย
ชื่อพักไม่มีชื่อคนก็ไม่มี
แต่ว่าบัตรเลือกตั้งสอสอบัญชีรายชื่อสีเขียวเนี่ย
จะมีทั้งตัวเลขพักมีทั้งชื่อพักมีทั้งโลโก้พัก

เขาบอกว่า การจัดเลือกตั้งครั้งนี้มัน แย่กว่าครั้งก่อนไหมนะ ไม่กลัวก็บัตรขยิงอย่างเดียวล่ะกับกกตกกตดูไม่เท่าไหร่วันนี้เที่ยวนี้ กกต ดูไม่เท่าไหร่วันนี้เที่ยวนี้ อะไรก็ติดขัดไปหมด แทนที่จะเอาที่จะไปดูงานต่างประเทศไปกี่รอบแล้ว
ก็เหมือนเดิม เที่ยวนี้แย่กว่าเที่ยวที่แล้วอีก เที่ยวนี้แย่กว่าเที่ยวที่แล้วอีก
แต่บัตรหมายเลขแล้วก็มันไม่มีชื่อพัก
มันไม่มีชื่อพักก็ผู้เลือกตั้งเขตปัญหาคือตรงนั้น

ก็ฝากกรกตพิจารณาหน่อยนะฮะ
ล่าสุดครับหลายหน่วยเนี่ยคือมีบางคนเขารีบไปไง
ใกล้จะห้าโมงเย็นใกล้เวลาจะปิดหีบแล้วครับ

กลับไปที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดงอีกครั้ง
พี่ท่านนี้ฮะวิ่งมาหน้าตาตื่นเลยเหงื่อแตกเลยฮะ
กลัวจะมาไม่ทันเดี๋ยวไม่ได้ใช้สิทธิ์
เขาอยากจะมาใช้สิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงประเทศครับ

เศรษฐกิจตอนนี้มัน ย่ำแย่นะครับ

อยากให้พวกชนรากย่าได้มีกำลัง ฮึดสู้ต่อไป

นี่คือที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงนะฮะ
ส่วนนี้ครับ ลาดกระบังฮะ

เปิดไฟฉุกเฉินแต๊กแล้ววิ่งฮะ
วิ่งเข้าครูหาก่อนห้าโมงเย็นไปใช้สิทธิ์
พอครบปั๊บถึงกำหนดปุ๊บ
ปิดแผงเหล็กทันทีใครมาหลังจากนั้นไม่ได้แล้ว

ไง เนี่ยครับนี่เรียบร้อยครับ ดังนั้นนี่คือบรรยากาศการใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า เออ วันนี้เขาปิดประตูเลย
ใครไม่ได้ไปใช้สิทธิ์วันนี้จะไปใช้สิทธิ์ชดเชย สิบสี่ พฤษภา
ไม่ได้นะย้ำอีกครั้งนะคุณต้องรอไปทำเรื่องแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ
พฤษภาหรือไม่ก็ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด พฤษภา
ว่าเหตุผลกลใดทำไมเราถึงไม่สะดวกไปใช้สิทธิ์
จะได้ไม่เสียสิทธิ์อื่นในอนาคต

สมมุติว่าเวลาปิดหีบจริงคือห้าโมงตรงใช่ไหมคะ
สมมุติห้าโมงตรงถึงเวลาปิดหีบแล้วเนี่ย
แต่ยังมีประชาชนบางคนที่เขายืนรอกันอยู่เหมือนแบบคนเยอะ
และยังไม่ได้เข้าไปกาอันนี้คุณได้สิทธิ์นะ
ถึงแม้ว่าคุณจะยังต่อคิวเพื่อจะเข้าไปรับบัตรเลือกตั้ง
แต่ถ้าคุณอยู่ที่หน่วยก่อนห้าโมงเย็นเนี่ย
เขาก็จะให้คุณได้เลือกอยู่ดีนั่นแหละ
อะต้องใช้คำว่าชี้แจงแล้วชี้แจงอีก
เลขาธิการกรกตออกมาชี้แจงย้ำอีกครั้ง

ถึงแม้เจ้าหน้าที่จะเขียนเลขเขตผิด

แต่มั่นใจได้ว่าบัตรเลือกตั้งของทุกคนเนี่ย
มันจะถูกส่งไปตามเขตเลือกตั้งที่ทุกคนมีสิทธิ์อยู่

นายแสวงบุญมีเลขาธิการกรกตค่ะ

น่าจะมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์ล่วงหน้าประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้
อยากให้ทุกคนสบายใจ
เพราะกรกตเองมีการวางระบบรองรับ
กรณีที่มีคนลงข้อมูลผิดพลาด
นอกจากต้นคั่วที่ระบุเขตเลือกตั้งแต่ละคนแล้วเนี่ย
ซองก็มีทั้งรหัสปรายศนีย์และเขตเลือกตั้งที่ชัดเจน

รหัสปรายศนีย์ก็กรอกผิดใช่ไหม

ถ้ากรอกเขตไม่ตรงแต่บัตรเลือกตั้งยังไงก็จะถูกส่งไปถูกเขต

แล้วถ้าเกิดเขตไม่ตรงปรายศนีย์ไม่ตรงทำไงล่ะ
ส่วนประเด็นที่มีคนออกมาบอกว่า
มีคนไปฉีกเอกสารแนะนำตัวผู้สมัครที่ติดไว้ที่บอร์ดสามแผ่นจริงๆแล้วก็มีการพยายามถ่ายรูปมาลงข่าวด้วย
อยากให้สบายใจว่า ไม่ว่าจะจ่ายจ่าหน้าซอง ผิดอย่างไร
เรามีระบบตรวจสอบสามารถนำซองทั้งแบบแบ่งเขต
ถึงแบบบัญชีรายชื่อที่ที่มีบัตรอยู่ในนั้น

อย่างที่สองก็คือความผิดพลาดเรื่องเอกสาร
เรื่องเอกสารที่เป็นข่าว
มีมีชื่อพักบ้างไม่มีชื่อพักบ้าง

คือเราได้รับรายงานจากตัวผอจังหวัดเองนะครับ

บางเรื่องเกิดจากการคนไปฉีด

แต่คือคือเกิดที่จังหวัดชลบุรี

แล้วก็ถ่ายรูปทำลงข่าวก็ได้แก้ไขไปแล้ว

ก็ ทุกอย่างในจากนั้นมาก็
หลังจากข่าวพวกนี้จะเกิดตอนเช้า
เมื่อมีการแก้ไขลักษณะอย่างนี้ก็ไม่มีอีกแล้ว
มีคนบอกมานะคะว่าการเลือกตั้งปีหกหกกับหกสองต่างกันตรงไหนรู้ไหม

นอกจากจะต่างกันที่เรื่องของบัตรเลือกตั้งจากหนึ่งใบเป็นสองใบ
หรือสูตรคำนวณสอสอบัญชีรายชื่อแล้วเนี่ย
มันมีสิ่งที่เหมือนกันอยู่นะกรกตชุดเดิมค่ะ
หลังจากเจ้าหน้าที่แต่ละหน่วยเขานำบัตรเลือกตั้งมานับ
แล้วก็คัดแยกเป็นถุงถุงละสิบปึกหรือห้าร้อยซองเรียบร้อยแล้วเนี่ย

ทางไปรษณีย์เขาจะส่งรถ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คันไปรับบัตรเลือกตั้งจากทุกหน่วยในคืนนี้เลยนะคะ
เพื่อเอาไปกระจายยังเขตเลือกตั้งทุกเขตทั่วประเทศภายในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม
แล้วเอาไปเก็บไว้ในสถานที่ปลอดภัย
อย่างที่ก่อนหน้านี้เรารายงานกันไปคุณเห็นภาพกันใช่ไหม

แล้วเอาเทปกาวเหรอใช่ไหม
พาดปิดเป็นกากบาทไว้ก็มีแล้วเซ็นชื่อกำกับ

ไปไว้ในโรงพักบ้างห้องขังบ้าง

อันนี้ที่บางกอกใหญ่นี่ภาพสดจริงเลยนะ

แล้วเดี๋ยวรอสิบสี่พฤษภาคม
เปิดหีบนับพร้อมกันทุกอัน

อย่างที่เมื่อวานนี้ผู้ว่าชัดชาติลงพื้นที่ใช่ไหมคะ
เลือกตั้งล่วงหน้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ